อันนี้เมาเหล้าตายเหมือนกันนะคะ
เป็นสภาพคือล้มอยู่หน้าหลวงพ่อโต

เสียบแทงคอคาอยู่แบบนี้ค่ะ
มือสองข้างเขากำรั้วเหล็กไว้เหมือนจะพยายามดึงออกอะ
แต่มันดึงไม่ออกเพราะส่วนใหญ่รั้วพวกนี้
มันทำเป็นเหมือนคล้ายหัวแบบลูกศรเนอะ
ถ้าเสียบเข้าไปปุ๊บเวลาดึงออกมันดึงยากอะค่ะ
นี่นะคะผู้ตายคือนายพนมจรรำวัยสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
สภาพคือคุกเข่าโน้มหน้าแล้วก็เสียชีวิตคาเหล็กประตูรั้วอยู่ตรงนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดนครป่าหมากถนนชัยพฤกษ์เขตตลิ่งชันนะคะ
ตรงนี้เป็นสถานที่กราบไหว้รูปปั้นหลวงพ่อโต
ที่เขามีการทำรั้วเหล็กล้อมรอบเอาไว้ขอบรั้วมีลักษณะเป็นเหล็กดัด
แล้วก็เหล็กแหลมยื่นขึ้นมากู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
ตัดเหล็กออกนะคะแล้วก็นำศพส่งชนะสูตร
เบื้องต้นเขาบอกว่านายพนมเนี่ยเป็นชาวอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
แต่ว่าอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้เป็นลูกวัดเป็นลูกศิษย์วัดนะคะ
ตอนหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้ เจ้าอาวาสลงมาทำวัดเย็นตามปกติ
ก็มีพระลูกวัดเดินมาแจ้งบอกว่ามีคนเสียชีวิตอยู่หน้ารูปปั้นหลวงพ่อโต
พอเดินไปดูก็อ้าวนี่มันนายพนมลูกศิษย์วัดที่อาศัยกินนอนอยู่ที่วัดนี่นะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งไป
ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียชีวิตจากอะไรแต่คิดว่านายพนมคงเมาเหล้า
เพราะว่าชอบดื่มเหล้าทุกวันดื่มเป็นประจำเลย
คิดว่าคงเมาแล้วพยายามจะเปิดประตูรั้วเหล็กไปนอนหน้าหลวงพ่อโต
แต่อาจจะสะดุดหรือลื่นหรือว่าด้วยความเมาอะไรสักอย่างอะค่ะ
จังหวะไม่ดีคงสะดุดแล้วล้มไปโดนรั้วเหล็ก
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น อยู่วัดมาก่อนจะมาอัตมามาอยู่สองห้า
เขายังหนุ่มอยู่เขาเขาเขาจะไม่เป็นนิสัยอย่างนี้บอกได้ ยังใช้ได้อยู่ว่างั้นเถอะพอหลังสุดมาเนี่ย นิสัยมันเปลี่ยน
เมื่อคืนนี้ตอนตอนมาตอนไปเนี่ยตอนไปเราไม่รู้
แต่ปกติมันเช้ามามันจะออก

ที่วัดแล้วนะคะ ทางวัดเองก็ได้มีการแจ้งญาติของนายพนมแล้วด้วย แสดงความเสียใจด้วยนะคะ